แต่เรื่องราวของการบวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ติดตามกันเยอะมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิบรรพชาสามเณรจำนวน เก้าสิบเก้า รูปก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ
ซึ่งการบวชทั้งหมดนี้นะคะเป็นเวลาสิบวันด้วยกันค่ะ
สามเณร เก้าสิบเก้า รูปในโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิรุ่นที่สอง ได้ทำพิธีลาสิกขาที่พระอุโบสถวัดสะเกศราชวรมหาวิหารค่ะ
โดยมีพระพรหมสิทธิเจ้าอาวาสวัดสะเกตและเป็นผู้อุปถัมภ์โครงการดังกล่าวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
มอบวุฒิบัตรแล้วก็ให้โอวาทแก่สามเณรก่อนลาศิขาค่ะ
หลังจากที่เยาวชน เก้าสิบเก้า คนนะคะที่มีอายุระหว่าง แปดถึงสิบห้า ปี ได้รับคัดเลือกจากทั่วประเทศ
ก็มีนักเรียนในโรงเรียนไทยรัฐวิทยาร่วมอยู่ด้วยทั้งหมด ยี่สิบแปด คนค่ะ
ได้เดินทางไปบรรพชาสามเณรใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เจดีย์พุทธคยา
ซึ่งเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ได้เดินทางไปศึกษาพระธรรมจากพุทธประวัติตามสังเวชนียสถานทุกแห่งที่สำคัญนะคะ
ทั้งในประเทศอินเดียและก็เนปานค่ะ
จนกระทั่งเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ก็ได้ปฏิบัติธรรมต่อเนื่องที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
และทำกิจกรรมถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะลาศิกขาผู้ปกครองหลายคนได้เห็นลูกๆหลังจากที่กลับมาจากอินเดีย
ถึงกับบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าลูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาก
แล้วก็ได้เล่าข้อคิดที่ได้ไปเจอจากอินเดียมาให้ผู้ปกครองได้ฟังกันด้วย
เรียกได้ว่าเป็นความเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าน้องหนูนะครับก่อนไปเนี่ยนะก็เป็นเด็กสน